เพราะรักผู้ชาย คนหนึ่งไปหลงรักสาวหล่อ ก็คือสาวหล่อนะ ถูกต้องแต่ทอมคนนี้เขาก็ไม่มีแฟนของเขาเป็นผู้หญิงก็เป็นคุณครูสาวคนหนึ่ง เออสุดท้ายผู้ชายคนนี้หึงหวงเขา หึงหวงเขาตามไปเจอเขาอยู่กับผู้หญิงอีกคนหนึ่งเอาปืนยิงเขาตายสองศพเลย แล้อืมอืม เอาง่ายๆอะทอม ค่ะอืมค่ะ โอ วตัว้ เองก็พยายามจะกินยาฆ่าตัวตายตามไป

นี่คือสภาพศพของนางสาวสุนิสาอันนาชัยหรือครูเหมียวอายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นชาวตำบลแม่ทะอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง
ซึ่งมีอาชีพเป็นพนักงานราชการครูในพื้นที่อำเภอแม่ทะ
ถูกฆ่าตายในสภาพศพลำคอเขียวช้ำ
ใกล้กันพบศพของนางสาวสุพัตราศรีแก้ววันหรือออยสาวหล่อวัยสามสิบสามปี

สภาพศพโดนของมีคมแทงที่คอหนึ่งแผล
นอนตายอยู่ใกล้เคียงกัน
ตำรวจสพเกาะคาจังหวัดลำปางรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
บ้านเลขที่สี่สิบเจ็ดบ้านเหล่าแม่ปูนซอยสิบหมู่ที่เจ็ด
ตำบลสาลาอำเภอกเกาะคาจังหวัดลำปาง
พร้อมประสานหน่วยกู้ภัยมรุดไปตรวจสอบ
จุดเกิดเหตุพบศพผู้เสียชีวิตสองศพนอนตายอยู่ภายในบ้าน
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบที่บริเวณโต๊ะเครื่องแป้ง
พบมีดคัตเตอร์พันด้วยเทปพันสายไฟวางอยู่หนึ่งเล่ม
และมีจดหมายลาตายหนึ่งฉบับ
ซึ่งคาดว่าเป็นของคนร้าย
เนื้อหาในจดหมายระบุว่าขอโทษแม่และคนตายที่ชื่อว่าออย
พร้อมตัดเพาะขอโทษในสิ่งที่ทำลงไป
พร้อมระบุด้วยว่าทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
อ้างรักผู้ตายที่ชื่อว่าออยมาก

ก่อนทิ้งท้ายในจดหมายลงชื่อว่าต่อง
ตำรวจจึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน
นอกจากนี้ยังพบเสื้อผ้าเปื้อนเลือดจำนวนหลายชิ้น

ซึ่งตั้งอยู่ไม่ห่างจากศพของผู้ตาย
ตำรวจสอบปากคำเพื่อนของนางสาวสุนิสา

วันนี้ทั้งวันติดต่อสุนิสาไม่ได้

มารู้อีกทีก็พบว่าเธอกลายเป็นศพถูกฆ่าไปแล้ว
คนข้างบ้านก็บอกว่ารถจอดอยู่เนี่ยแต่ว่ามีคนเจ้าก็เลยไปหับแม่แกมาดู พอไป
เจอผมก็เจอสภาพศพเลย เจาะพอเข้าไปดูปุ๊บประตูบ้านนี่ไม่ได้เข้า
ไปนะเจ้าเข้าไปหลังบ้านประตูปิดหมดแต่ไม่ได้ล็อกคือ
คือเข้าไปไหลเปิดดูทุกห้องก็มีพอมาเจอห้องนั่นก็คือมืด
มืดก็เลยบอกแม่แม่เปิดไฟ เปิดไฟดูก็คือเห็นสภาพศพแบบนอนห่มผ้าค่ะ แล้วก็เลือดเหมือนตามที่หูดอะค่ะเลือดออกจมูกเลือดออกตา แล้วก็มีบวมเขียว ตึง คือ คนไหนคนไหนที่ฟ้าเลือดเนาะ
คือตอนนี้ยังยังบอกว่าสาเหตุอย่างครับ ยังบ่ฮู้

ของตำรวจที่ต้องติดตามตัวมาดำเนินคดีให้ได้
หลังจากที่พยายามกินยาฆ่าตัวตายเพื่อหนีความผิด
แพทย์สามารถจะช่วยชีวิตเอาไว้ได้
ตำรวจจึงตามไปอายัดตัวเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย
ส่วนปมในการก่อเหตุครั้งนี้คาดว่าเกิดจากความหึงหวง
ที่ในต่องไปหลงรักชอบพอกันกับนางสาวสุนิสาผู้ตาย

จึงบุกไปก่อเหตุฆ่าทั้งสองคน
และพยายามกินยาฆ่าตัวตายตามไป
เหตุการณ์นี้มีคนต้องเส้นพิษรักแรงหึงถึงสองศพ
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน